เราไปตามเหตุที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดให้นะครับ
เมื่อวานนี้พบว่าผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเนี่ยเขาเสียชีวิต
อยู่ที่สวนยางพาราที่บ้านหนองบัวตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัย
ชื่อว่านายกิติศรีนามนหรือว่าในบาส

ทีแรกก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้นะครับแต่วันนี้รู้แล้วนะครับ

แต่เมื่อวานที่เจอศพเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันนะฮะ
แล้วญาติติดใจสาเหตุการตายด้วยก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวศ

ที่ศพเนี่ยนอกจากขึ้นอืดแล้วนะครับมีร่องรอยถูกทำร้าย
ก็คือมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมเข้าที่คอ
แล้วก็มีมีดกรีดยางกับไฟฉายเนี่ยตกอยู่แถวนั้นด้วยท้องที่สพโพชัยนะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนกับชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
แล้วไปเจอมีดอิโต้ยาวสามสิบเซนติเมตร
วางทิ้งไว้ที่กระท่อมแถวนั้นห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรตรงนี้ฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเล่มเบอร์เรอเลย
ก็เก็บไปเป็นหลักฐานไปตรวจสอบลายนิ้วมือ
จากนั้นก็สอบพยานแวดล้อมต่าง
แล้วพบว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่คนนึงแถวจุดเกิดเหตุ
ชื่อว่านายวรยุทธ์อรันรุษหรือว่าในปุ๊อายุยี่สิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอคุมตัวไว้ก่อนนะ
เพื่อป้องกันการหลบหนีเผื่อจะใช่
สุดท้ายเนี่ยพาไปตรวจหาสารเสพติด
พบว่าเสพยาเสพติดนะครับแล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะ
ว่าอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงวันนั้นทำอะไรอยู่บ้าง
คือสุดท้ายเนี่ยเขายอมรับสารภาพ
ว่าก่อเหตุจริงนะครับชุดสืบสวนเนี่ย
ในปุ๊เนี่ยเขาสารภาพกับชุดสืบสวนนะครับ
บอกว่า วันเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่กับในบาสผู้ตาย
อยู่ที่แคร่ในสวนยางพารา
ปุ๊เนี่ยเขาบอกว่าผมก็ลักษณะพูดสั่งสอนบาส
เรื่องการทำงานในการกรีดยางพารา
เพราะเหมือนกับเขามารับจ้างกรีดยางพารานะ
แต่บาสเนี่ยไม่ฟังผมก็เลยไม่พอใจ
ปุ๊บอกว่าตอนนั้นก็ดื่มแล้วดื่มเหล้าอยู่นะ
จังหวะที่ไม่พอใจแล้วเนี่ยก็เลยฉวยจังหวะที่บาสเนี่ย
เดินเข้าสวนยางพาราจะไปกรีดยางหยิบมีดพระในกระท่อม
แล้วเข้าไปฟันเขานะฮะตอนที่เขาหันหลังอยู่นะครับ
นั่งกรีดยางอยู่ฟันไปสามสี่ครั้ง เข้าที่คอด้วย
ในบาสเนี่ยล้มลง แล้วก็เอามีดเนี่ยไปวางทิ้งเอาไว้ที่กระท่อมที่เดิมนะ
แล้วก็เดินไปที่วัดที่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
เลือดนี่เต็มตัวไปหมดนะตอนนั้นเนี่ยเกิดอาการคลุมคลั่งอะไรด้วย
พระสงฆ์ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวไปตรวจหาสารเสพติด
ก็ถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดแล้วประกันตัวออกมา
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปฟันคนตายมา
ก็คิดว่าเออสงสัยคลั่งยานะ พอประกันตัวออกมาเนี่ยมีคนไปเจอศพในบาส
ตำรวจก็เลยมานำตัวเขาไปสอบปากคำสุดท้ายเค้นสอบก็สารภาพนะครับ
คือในปุ๊เนี่ยตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
แม้จะสารภาพนะฮะว่าเป็นคนลงมือฆ่าในบาส
แต่ว่าต้องรอเรื่องของหมายสารแล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมด้วยนะ
แต่ข้อหาที่จะแจ้งแน่ก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
สวนยางพาราเนื้อที่ประมาณห้าไร่ จะมีก้านธูปที่ญาติเนี่ยนำมาเชิญดวงวิญญาณของในบาสเนี่ย มาปักไว้ที่จุดพบศพนะฮะ อยู่ทางเข้าสวนที่มีกระท่อมอยู่หนึ่งหลังนะที่ในบาสเจ้าของสวนเนี่ยเขาใช้เวลามานอนพักเวลามากรีดยางที่นี่นะครับ ยายของบาส
บอกว่าหลานชายเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดช่วงโควิด
มารับจ้างกรีดยางพารากับ ชาวบ้านแถวนี้
ไม่เคยมีปัญหากับใครนี่คือบาสนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ

ก่อนที่หลานจะหายตัวไปสามสี่วันเนี่ย
มาบอกกับยายว่าจะไปกรีดยางกับรุ่นพี่ที่บ้านอยู่ใกล้กัน
มาขอเงินยายไปสี่สิบแต่พูดเป็นลางลักษณะบอกว่า จะขอเงินยายเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็หายไปสองสามวันนะทีแรกคิดว่าไปนอนค้างที่
สวนยางหรือเปล่าเพราะว่าก็เคยหายไปแบบนี้จนได้ข่าวจากชาวบ้านว่า
รุ่นพี่ที่หลานไปกรีดยางเนี่ยไปคลุ้มคลั่งอลวาดที่วัดเนื้อตัว
เลือดเต็มไปหมด ยายบอกยายยังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะจะก่อเหตุฆ่า
หลานชายยายหรือเปล่า พอเจอหน้าเนี่ยเลยไปถามว่าเห็นหลานชายยาย
ไหมไม่เห็นหน้าหลายวันแล้ว คือรุ่นพี่คนนั้นหรือว่าในปุ๊
เนี่ยบอกว่าไม่เห็นนะอย่ามาถามอะไรมากปวดหัวแล้วเดินหนี
ด้วยสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำจนได้
ยายของบาสเนี่ยบอกว่าตำรวจเนี่ยสอบปากคำในปุ๊ ในปุ๊
เนี่ยบอกกับตำรวจบอกว่าลงมือฆ่าเพราะหมั่นไส้ ยายบอกได้
แบบนี้เนี่ยสงสารหลานชายมาก คือต้องมาตายเพราะเรื่อง
แบบนี้เนี่ยเหรอ
แม่ผมขอเงินจากสี่สิบเนี่ยสิซื้อยาสูบยาเซ็น แม่ก็
เลยว่าโอ้ยขอแต่เงินเถอะเนาะ ผมเสียเอามือสุดท้ายดอก
เป็นยังจังสิว่าขอมือสุดท้ายยายได้วางสิ มันเสียผ้ามีแต่เลียดแต่หยังสิ ยายก็คิดว่าโอ้ย
ก็ถามมันอยู่มันมาเฮียนมึงลาเห็นน้องบ่บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
ครับ อืม

พอดีเพิ่นไปเห็นศพแล้วไปพิสูจน์ตำรวจเพิ่นก็ว่าเอ้ยแม่นมันแน่นอนเพิ่นก็เลยนำเลย

มันวิ่งมามันก็ไปเข้าไปในสารานู้นนะครับ
ทีนี้มันไปนอนเกลี่ยกับพวกขี้ตุ๊กแกน่ะ

ก็เลยแบบให้มันไปอาบน้ำห้องนั้นแหละ
วันนั้นก็เป็นวันออกพรรษาพอดี

ก่อนออกพรรษาวันหนึ่งวันที่สิบสี่ค่ำ
พอดีลูกศิษย์มาจากกรุงเทพก็เลยอาบน้ำให้เขา

เช้ามาก็ยังหาข้าวให้มันกินอยู่เลย

ก็ไม่รู้ว่ามันฆ่าคนมานั้น
แล้วที่เขาหลอนว่าฆ่าจะไปฆ่าไปฆ่าคนนู้นคนนี้มา
คนมาเยอะแยะอะไรอย่างนี้มันฆ่าตายหมดแล้ว
พูดเหรอครับใช่แต่เขาไม่ได้เอ่ยว่าไปฆ่า
ส่วนพี่สาวของในปุ๊นะฮะในปุ๊ผู้ต้องหาเนี่ย
พี่สาวบอกกับเรานะครับบอกว่าพ่อกับแม่เสียชีวิตหมดแล้ว
น้องชายก็ไปทำสวนยางพารา

บอกว่าฟันในบาสเขาจริงนะแต่ว่าฟันไปกี่ครั้งฟันตรงไหนบ้าง
น้องชายบอกจำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเสพยาบ้าไปสองเม็ดด้วย
ไม่ได้แค่ดื่มเหล้านะฮะเสพยาบ้าด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ลงมือบอกว่าไม่พอใจในบาส
ที่เอาน้ำยางไปขายแล้วไม่เอาเงินมาให้
ทั้งที่น้องชายเนี่ยเป็นนายจ้างอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะฮะ เขามาเอาอะไรเขาเรียกน้ำน้ำกรดหรือว่าอะไรค่ะไปหยอดไปหยอดยางอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอายางไปขายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เงินมาให้
ซื้อยาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าหนูไม่รู้หนูไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ นั่นแหละก็เลยมีปัญหากันเขากินแล้วก็น้องบอกว่าน้องเสพไปสองเม็ดตรวจฉี่ค่ะนั่นแหละ
น้องก็จะทำโดยไม่รู้ตัวที่ที่ที่ฟันเขานะคะ
หนูก็เลยบอกว่าถ้าฟันแค่นั้นมันคงไม่ได้ตาย
เพราะว่ามันไม่ได้ลึกไม่ได้อะไรค่ะ
เพราะว่ามีดที่ที่เขาทำมันก็ไม่มีเลือดไม่มีอะไร
ตายตายตายอ่านี่ไงเรื่องของยาบ้าใช่ไหม
คือจะฟันแค่นั้นแค่ไหนไม่มีใครรู้หรอกฮะในช่วงเวลานั้น
เอาเป็นว่าไปฟันเขาแล้วเขาตายอะใช่ไหม

ทั้งเหล้าทั้งยานำมาซึ่งเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ